คุณผู้ชมฮะดูแผนที่หน่อยครับเรื่องของสภาพอากาศ
ว่ามีพื้นที่ไหนเสี่ยงภัยบ้างให้เห็นชัดเลย

จะได้เห็นนะพื้นที่สีแดงพื้นที่สีเหลือง
คุณดูพื้นที่สีแดงนะพื้นที่สีแดงคือพื้นที่เสี่ยงภัยสูง
ก็จะโอ้โหอีสานทั้งภาคเลยคุณ
อีสานทั้งภาคเลยนะครับรวมถึงในส่วนของภาคตะวันออกค่ะ

ส่วนพื้นที่สีเหลืองเนี่ยฮะก็เป็นพื้นที่เสี่ยงภัยปานกลางนะครับ
ก็จะมีทั้งเหนือตอนล่างเหนือฝั่งตะวันออกนะครับ
แล้วก็ในส่วนของภาคกลางตอนบนด้วย
นี่แหละฮะเป็นพื้นที่ที่จะมีฝนตกหนักลมแรงฝนฟ้าขนอง
แล้วก็อาจจะมีลูกเห็บตกเป็นพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นนะฮะ
ระมัดระวังกันด้วยโดยเฉพาะพื้นที่ภาคอีสานนะครับ
ดังนั้นเราตรวจสอบกันเลยนะฮะในหลายพื้นที่หลายจังหวัดนะครับ
พาคุณผู้ชมไปดูที่ปราจีนบุรีคุณที่อำเภอกบินบุรีนะนี่
พายุฤดูร้อนเกิดขึ้นนะครับแล้วก็มีลมกระโชกแรง
ทำให้มีฝนตกลงมาอย่างหนักนานเกือบหนึ่งชั่วโมงเมื่อวานตอนเย็นนะครับ
ต้นไม้หักโค้นเต็นต์แล้วก็ร้านค้า
ที่ว่าการอำเภอถูกพัดเสียหายจำนวนมากครับ
รถบางคันไม่กล้าขับเลยนะคุณนะฝนมันตกหนักจริง

ทำให้เกิดน้ำท่วมขังบนถนนสายสามศูนย์
ช่วงกิโลเมตรที่๑๖๖ระดับน้ำอย่างที่เห็นนะครับ
สูง ยี่สิบถึงห้าสิบ เซนติเมตรเป็นระยะทางยาวเกือบหนึ่งกิโลเมตร
ทำให้การจราจรติดขัดหลายกิโลเช่นเดียวกันนะฮะ
แล้วก็บางพื้นที่รถเล็กไม่สามารถที่จะขับผ่านได้แล้วนะครับ
มจากปราจีนบุรีค่ะไปต่อกันที่น่านบ้างนะคะ
พายุฤดูร้อนเนี่ยทำให้เกิดพายุฝนลมกระโชกแรงแล้วก็มีลูกเห็บตกด้วย
ดูสิคะสร้างความเสียหายให้กับพื้นที่
ต้นไม้ก็หักโค้นกิ่งไม้มันก็หักลงมาทับรถยนต์

ส่วนที่ถนนสายน่านอำเภอบ้านหลวงเนี่ยนะคะ

นี่คือมีคนเจ็บนะแล้วมีคนเสียชีวิตด้วยค่ะ
สาหัสหนึ่งคนเสียชีวิตหนึ่งศพนะคะ
โดยจังหวัดน่านก็มีพื้นที่ได้รับผลกระทบ
มีหนึ่งอำเภอสี่ตำบลสิบเอ็ดหมู่บ้าน
สถานที่ราชการได้รับความเสียหาย สาม แห่งค่ะ
ก็คือที่ศูนย์ราชการจังหวัดน่าน

แล้วก็สำนักงานขนส่งจังหวัดน่านนะคะ

พายุฤดูร้อนทำให้ฝนตกหนัก

ยึดขาเต็นต์ที่หน้าสารกลาง

โครงเหล็กที่สร้างคร่อมถนนอุลานกุล
เพื่อติดตั้งไฟประดับเพื่อความสวยงามเนี่ย
ก็ถูกพายุพัดจนยุบลงมาขวางถนน
ทับทั้งร้านค้ารถยนต์บริเวณใกล้เคียงได้รับความเสียหาย
ข้าวของก็ถูกพายุพัดปลิวกระจายทั่วบริเวณเลยนะคะ
และที่บริเวณตลาดนัดชุมชนหน้าค่ายพายุก็พัดเอาหลังคาตลาดนัดหักทับรถยนต์เสียหายสองคันพ่อค้าแม่ค้าก็ต้องรีบเก็บข้าวของกลับบ้าน
นั้นก็ยังมีต้นไม้หักโค้นทับเสาไฟฟ้าและทับรถยนต์อีกหลายคันด้วยค่ะ
พาคุณผู้ชมไปตรวจสอบที่นครราชศรีมานะครับ
ตำบลตะแบกบานอำเภอคอนบุรีนะครับ
พายุฤดูร้อนก็พัดถล่ม
ทำให้มีฝนตกหนักลมกระโชกแรง
แล้วก็ที่นี่มีลูกเห็บตกด้วยนะครับ

บ้านเรือนประชาชนได้รับความเสียหายหลายสิบหลังคาเรือน
บางบ้านเนี่ยนะครับก็พายุเนี่ยคุณดูสิ

หลังคาปลิวหายไปหมดเลย

แล้วก็ต้นไม้ใหญ่ก็ล้มกระจัดกระจายนับร้อยต้น
เจ้าหน้าที่ส่วนท้องถิ่นได้ลงสำรวจความเสียหาย

เดี๋ยวคงออกมาฉบับต่อมานะฮะ

ว่าจะมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นที่ไหนอีกบ้าง